แล้วก็ไปเจอพี่เวียกับน้องใหม่ดาวิกา
ใช่ค่ะเขาเป็นอดีตคู่จิ้นคั่วแม่เหล็กของวิกหมอชิดเขาเลยนะครับ
แม้ว่าตอนนี้พี่เวียเนี่ยจะมีขวัญใจตัวจริงก็คือน้องเบลล่านะคะ
แล้วก็ห่างกันมากับน้องใหม่ดาวิกาเพราะว่าเขาย้ายค่ายย้ายสังกัดกันมาแล้ว
แต่บอกเลยว่าความห่วงใยแล้วก็กำลังใจเนี่ยยังส่งให้ถึงกันแบบตลอดเลยล่ะค่ะ
และเห็นบอกว่ามีการเมาส์มอยกันด้วยนะ
แพลนปีใหม่ทั้งคู่เนี่ยเตรียมจะลุยงานหรือว่าทำอะไร
พี่เวียเห็นบอกว่าจะมีการเปิดศูนย์บิ๊กไบท์เอาแบบใหญ่บึ้มในปีหน้าด้วย
เดี๋ยวไปฟังคู่นี้เขาเมาส์มอยกันหน่อยค่ะ

จริงผู้จัดการก็เป็นเพื่อนกันครับ

โตขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจดจ่อดูละครน้องอยู่นะครับ
ปีใหม่ใช่ป่ะก็ถือว่าได้พักผ่อนค่ะ

เพราะว่าทั้งปีใหม่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ

ผมก็ปีนี้งดเที่ยวครับ

พี่เวียกำลังจะเปิดโชว์รูมใหม่นะครับ

รูมอยู่ตรงรังสิตนะคะก็ไปอุดหนุนกันได้

ตอนสมัยเขาเป็นแฟนกันใหม่นะคุณผู้ชมค่ะ

จะมีโอกาสโคจรมาเล่นหนังสักเรื่องด้วยกันหรือเปล่า